เรื่องราวที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลศูนย์นครปฐมเมื่อ สิบห้า มิถุนายนนะครับ

เหตุการณ์ที่นายชัยพรชวนกมลอายุ สามสิบเอ็ด ปี
ใช้ปืนยิงภรรยากับพ่อตาเสียชีวิตที่หน้าห้องจ่ายยา

ตัวเองเนี่ยสาหัสนะครับแล้วก็เสียชีวิตไปเมื่อช่วงเช้าเมื่อวานนี้นะครับ
มีคนถูกลุกหลงไปคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บนะครับ
โอ้โหเรื่องนี้น่าเศร้ามาก
น่าเศร้าด้วยแล้วก็สะเทือนขวัญด้วยนะคะ
ตกลงนายชัยพรชวนกมลอายุสามสิบเอ็ดปี
ที่เป็นสามีแล้วก็ลูกเขยของผู้ตายทั้งสองคนนะครับ

วันนี้ญาติญาติก็ไปรับศพออกจากโรงพยาบาลนะครับ
เพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลแล้วนะครับ
แพทย์ก็ทำการผ่าชนะสูตรพลิกศพอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตอนที่ก่อเหตุยิงตัวเองเนี่ย
ก็ใช้ปืนยิงเข้าที่ตรงคางอะ ค่ะ
เสยขึ้นไปแล้วก็ทะลุก้านแกนสมองเลยนะครับ
ก็มีญาติของนายชัยพรมารับศพเพียงคนเดียวนะครับ
ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรเพิ่มเติมกับสื่อมวลชน
ศพของนายชัยพรถูกนำขึ้นรถตู้ไปบำเพ็ญกุศล
มีญาติแค่คนสองคนเท่านั้นที่มาจัดเตรียมสถานที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่ของวัด
นี่ฮะตอนที่มาถึงแล้วก็ตอนจะไปนี่ปรากฏว่า
เขาก็มีเรื่องที่พูดถึงกันอยู่เล็กน้อยนะคุณอรัชพร
บอกว่าพอนำศพ ส่งบำเพ็ญกุศลที่สาราวัดเรียบร้อยแล้วนะครับ
คนขับรถตู้ก็สตาร์ทเครื่องจะขับออกจากวัดสตาร์ทไม่ติด ไม่ติด
ต้องช่วยกันเข็นสามสี่คนแบบนี้เลยค่ะ
แล้วก็บอกนี่รถใหม่นะ นี่รถใหม่เลย ต้องเข็นจนกระตุกรถถึงสตาร์ท
แล้วก็ติดแล้วก็ขับต่อไปได้ก็แปลกใจกันอยู่เหมือนกัน
นะฮะ ก็ช่วงค่ำที่ผ่านมามีญาติญาติกับเพื่อนสนิทเดินทางมาฟังสวดพระอภิธรรมศพคืนแรกนะครับ
โดยนายชัยพรญาติญาติจะทำพิธีชาปนกิจศพให้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้นะครับ
ส่วนที่วัดโพราชสัทธาธรรมอยู่ตำบลไสงามอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม
ก็เป็นวัดที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของนางสาวธัญมาศธนามศรีอายุ ยี่สิบเก้า ปีภรรยาของนายชัยพร
และศพของนายสัมพันธนามศรีอายุหกสิบปี พ่อของนางสาวธัญมาศพ่อตาของนายชัยพร
ซึ่งถูกยิงเสียชีวิตพร้อมกัน ญาติก็ตั้งโลงศพของพ่อกับลูกไว้คู่กันนะครับ
มีเพื่อนมีคนรู้จักก็มา ร่วมฟังสวดศพมาแสดงความอาลัยเป็นจำนวนมากนะครับ
บรรยากาศก็โศกเศร้าแล้วฮะญาติของผู้เสียชีวิตทั้งสองคน
ก็ไม่ได้บอกอะไรเพิ่มเติมมากมายเกี่ยวกับคดีความที่เกิดขึ้นนะนะ
เพราะว่าคนก่อเหตุก็เสียชีวิตแล้ว
โดยบอกว่าจะทำพิธีชาปนกิจศพยี่สิบเอ็ดมิถุนายน
ก็วันเดียวกับนายชัยพรเลยนะครับ
ก็สงสารแต่ลูกน้อยนะ